คิดว่าผมเป็นสมาชิกดงบังชินจิ
หน้าตาคุณเหมือนดงผักตบชวามาก ผมเป็นคน

จะให้มันมากไปมัน
เรื่องใหญ่ สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me.

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ

ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในยกที่แล้วน้องจ๊ะจ๋าทำคะแนนให้ทีมเสือคนละถ้ำได้ตี
เสมอทีมสามหนุ่มสามซ่าได้สำเร็จ

ในยกนี้ถ้าใครชนะจะมีคะแนนนำทันที
ศึกระหว่างน้องไมตี้และน้องแวว
ใครจะคว้าใจกรรมการไปครองต้องมาติดตามชมกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า

ร้องได้ยกกำลังซ่า

พี่หอยพี่ไอและพี่ฝนครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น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
หรือว่าพลังที่เก็บไว้ปล่อยทีเดียวครับ

มีอะไรกังวลหนักใจไหมครับสำหรับเพลงนี้ครับ
ก็เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ทั้งร้องทั้งเต้น
ก็อาจจะมีเสียงสั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พยายามควบคุมลมให้มันดีแล้วก็ เต้นให้มันน้อยๆนะครับผม
เพื่อจะเก็บเสียงไว้ใช้ท่อนที่มันสำคัญ

พร้อมครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วลุยไป เย้พร้อมค่ะ
เป็นการกลับมาอีกครั้งของน้องไมตี้นะครับแล้วก็น้องแววที่ได้มาเจอกัน
แต่ความสามารถนี่นะครับนอกจากร้องเพลงไทยได้แล้ว
สองคนนี้ก็ไม่น้อยหน้าคู่ที่ผ่านมาเพลงสากลก็ใช่ย่อยนะ
อ่า จะโชว์ไหมวันนี้
มีซี่ไมตี้จะมาในบทเพลงอะไรครับลูก

Eternity. รับไปเลยครับหนึ่งแสนบาท เป็นไงบ้าง

นี่ไม่ได้มีแต่หนุ่มน้อยแค่นั้นนะครับ
สาวน้อยของเรานี่ก็มีนะครับผม
ที่หนูจะมาโชว์วันนี้เป็นเพลงเกาหลีค่ะ

เฮ้ย อะมาดูกันครับ
รับไปเลยนึงแสนต่อ

Me all messed up. Please, love is my face. Break, break you plus me. Sally's call me dangerous. รับไปเลยหนึ่งแสนบาท ไปเอาจากไมตี้เมื่อกี้เอาไปคืน
ผมบอกเลยสมัยช่วง สี่ห้า ปีที่แล้ว
ช่วงคำแพงดังใหม่นะครับ

คิดว่าผมเป็นสมาชิกดงบังชินจิ
จะจ้างผมไปเล่นที่เกาหลีผมว่าผมไม่ใช่

หน้าตาคุณเหมือนดงผักตบชวา
มาก
โชว์ภาษาเพลงสากลนะครับ เอาดิ

ผมร้องสดเลยนะครับไม่ต้องเอาดนตรีครับ

เพลงสากลนะครับ

แล้วที่เขาบอกว่า ดงผักตบชวา
งี้ดีกว่าครับ ขอตัวดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่าผมอายมากเลยครับผม ขอบคุณครับ เอายังไงครับ ครับลูกขอบคุณครับพี่ตั๊กชุมแพ

จีจ้าครับผม มาพบกับ

ช่วยบอก
ช่วยบอกได้ไหม ฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม
ช่วยบอกได้ไหม

ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครพร้อมจะมันกับพิตตี้นะครับ ลุกขึ้นไปเต้น
โกรธกันเลย
อย่าโทษฉันเลย
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด
ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง
ช่วยบอกได้ไหม
ก็อย่ามาจิจะให้มันมากไป
มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๊ะจะดีกว่าไหม
ฉันว่าเขาท่าแต่จะจิจะฉันก็ต้องไป
อย่ามาจิจะให้มันมากไป
มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๊ะจะดีกว่าไหม
ฉันว่าเขาท่าแต่แต่จิจะฉันก็ต้องไป
ก็บอกมันเลย

เป็นเพียงคำถามเพื่อความเข้าใจ
อย่าโทษฉันเลย
ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด
ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง

ไปไปก็อย่ามาจิจะให้มันมากไป

จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๊ะจะดีกว่าไหม
ฉันว่าเขาท่าแต่แต่จิจะฉันก็ต้องไป
อย่ามาจิจะให้มันมากไป

จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปรียบเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม
ฉันว่าเขาท่าแต่แต่จิจะฉันก็ต้องไป
อย่ามาจี้จะให้มันมากไป

จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
เปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๊ะจะดีกว่าไหม

ไปไป

มากไปมันจะเป็นบ้า

จะจะดีกว่าไหม
ฉันว่าเขาท่าแต่แต่จีจะฉันก็ต้องไป
อย่ามาจิจะให้มันมากไป

จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
หากเปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๊ะจะดีกว่าไหม

แต่จิจะฉันก็ต้องไป
อย่ามาจิจะให้มันมากไป
มันจะเป็นบ้าได้เลย

หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหม

แต่จิจะฉันก็ต้องไป จีก้านะครับจากไมตี้ครับ

แล้วก็เต้นเก่งมากเลยค่ะ

มันเป็นเสียงบล็อกที่ที่ออกหวาน

เอาจริงนะเพราะเสียงของน้องเพราะมาก
เมื่อกี้ที่น้องที่มาพี่พยายามเคาะตรงนี้ให้

อย่ามาจี้ใจมันมากไป

นี่ชมตัวเองเหรอคะ ตายแล้ว

หรือเปล่าเนี่ย เสียงมันเริ่มแบบ ใส เสียง

ไปฉี่ป่ะได้ไหม
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง

เสียงมันจะเป็นอีกอีกร่องหนึ่งเท่านั้นเอง

หอยก็พี่หอย วันนั้นดื่มน้ำยันฮีฮะ

ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยร้องตรงโน้ตร้องตรงคีย์ร้องอะไรหมดทุกอย่าง
เหมือนที่พี่หอยบอกว่าโปเตโต้ก็ได้

อยู่ที่ว่าจะใช้อาวุธอะไร
ให้มันเต็มที่กับศักยภาพที่เรามีแค่นั้นเอง
นะครับหลังจากนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ไอซ์ครับ

คือเป็นเป็นเด็กผู้ชายที่แบบเท่อะ
มันมีเสน่ห์มากกว่าหล่ออีกนะ
จริงเสียงร้องนี่คือแบบนุ่มนะ
แล้วก็พี่ฝนเห็นถึงความลังเลในการขึ้นประโยค
อยากว่าจี้ใจมันมากไปคือแบบกว่าจะขึ้นได้อะ ครับ

อย่ามาจิจะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
เห็นไหม ได้ เขา ทำได้ เพียงแต่ว่าเขาลังเล เสียง เขาพุ่ง เนาะ เสียงเขาพุ่ง แต่อันนี้ได้ อันนี้ได้
แล้วเพลงนี้ต้องการความจริงใจและความหนักแน่นของเสียงความไม่ลังเล
แต่เท่านี้ก็พอใจแล้วครับ
มันสุดๆไปเลยค่ะกับผลงานของพี่เบตตี้นะคะ
ฟังเพลงร็อกกันไปแล้ว มาฟังเพลงแดนซ์กันเลยนะครับ
เชียร์พวกเราได้ในทีมเสือคนละถ้ำแพร่ด้วยนะครับ

โชว์ของน้องไมตี้ทำให้ทุกคนมันกันทั่วหน้า
ช่วงหน้าน้องแววจะมาในเพลงเต้น
และลีลาของน้องก็ทำให้กรรมการชมหนักมากในยกที่ผ่านมา
น่าดูแน่นอนอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ
คนนี้มีโอกาสสูงมากในการการที่จะเดินตามรอยของลิซ่าแบ็คพิงค์

ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด
ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่าง
ช่วยบอกได้ไหม
ต่อไปนะครับถึงคิวของน้องแววนะครับ
ที่มากับเพลงสะกดใจนะครับ
สะกดใจคนดูและคณะกรรมการได้หรือเปล่า

ไหนลองสะกดใจคณะกรรมการสิลูก

คนบ้าอะไรชอบแขนสะบัดดู
พร้อมไหมคะลูก ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลง พร้อมค่ะ
สะกดใจจากน้องแววครับ
เธอ ฉัน

เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่า

ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหู
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้
ใกล้เข้านอนช่วยโทรมากล่อมฉันที
ตั้งเป็น calling melody รอเธอ
รับประกันว่าฉันจะรับสายเธอ
หรือไม่ก็ไปเจอในฝันแล้วกัน
เพราะใจของฉัน

ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหั
ฮู้
สงสัยเธอสะกดใจฉั
ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I
Y O U ฉันใจเธอสะกดใจฉัน
ใจของฉัน

ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหัว
สุดใส่เธอสุดก็ใจฉัน
ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ I L O V.
สะกดใจนะจ๊ะจากแม่แววร่างน้อยของเรา
บางๆจริงๆเลยแม่คุณ แทบจะพลิ้วปลิวไปกับสายลมเลยนะ
แคล่วคล่องว่องไวขนาดนี้ก็ไม่รู้ กลัวมันจะหักครึ่งจริงๆเลยแต่ใส่เต็มๆเลยเป็นไงมั่งครับลูกไปดี อะไรลูก สุดยอดไปเลยครับ เป็นไงท่าเต้นของ
แข็งแรงมากครับ ครับ แข็งแรงไหม ไม่กลัวที่แขนเขินเราจะสะบัดแล้วหลุดลอยไปเหรอลูกไม่กลัวเลย เอาละแต่สะกด
ใจคณะกรรมการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับพี่ฝนเป็นไงครับ โอ้โหน่ารักมากแล้วเสียงก็น่ารัก
มากๆเลยนะคะแล้วก็การเต้นการอะไรของเขา
มันมันสอดคล้องมันพลิ้วไปหมดแล้วก็มีแบบมีทำหน้าทำตาแบบมีมองบนมองล่างมันธรรม
แววผ่านซื้อตั๋วเครื่องบินไปเก็บตัวเลย เออแบบ โอ้โห
นี้เลยพี่ไอ้ไม่ได้พูดเกินจริงนะ คือ
การเต้นเนี่ยทุกคนเต้นได้ ทุกคนดูจากต้นแบบแล้วก็มาเต้นได้

ข็งแรงมากนะคำว่าแข็งแรงมากเนี่ยต้องบอกตรงนี้ว่า

คือเต้นแรงๆยิ่งเต้นแรงยิ่งแข็งแรงแบบนั้นไม่ใช่ เลย เมื่อตะกี้น้องแววใช้แรงน้อยไม่ใช่

เพื่อการใช้น้ำหนักถ่วงหนักถ่วงเบา
ใช่ มันมีหนักเบาที่ชัดเจนมาก
นี่คือการจัดระเบียบร่างกายที่ดีมาก
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเขาร้องแทบจะไม่แกว่งเลย
ที่พี่ไอซ์เคยเห็นมาเลย
เก็บตรงนี้ไปพัฒนาต่อไปเรื่อยนะครับ
อย่างที่พี่ไอ้บอกว่าการเต้นสามารถฝึกฝนได้ แต่พรสวรรค์คือสิ่งที่พระเจ้าให้มา
หลังจากนี้สิ่งที่หนูต้องทำคือพรแสวง พัฒนาฝึกฝนไปเรื่อยๆ
วันหนึ่งพี่ไอซ์จะเห็นศิลปิน ชื่อน้องแววแน่นอนเลย

บริษัทนั้น จองตั๋วเครื่องบินครับ

พี่ให้นั่งบขสไปเลย
พอดีบริษัทพี่ทุนน้อย
ต้องบอกว่าชื่นชมเขาตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่ผมเจอนะ
ว่าคนนี้มีโอกาสสูงมากในการ

ตอนนี้พี่ไม่มีเบอร์โทรน้องลิซ่า
แต่แฟนคลับน้องลิซ่ามีเบอร์พี่เต็มเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องให้เบอร์ผมแล้วกัน

แบบการเล่นหูเล่นตาของน้องมันมันดูมันดูชื่นมื่น

โอ้ย
ดูสิบังคับตัวเองไม่ได้อะ
เอาวางเอาวางเอาวาง เอาครับครับครับอ่า ดีมากครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ คุณไม้เนี่ย
เพราะแล้วนะครับ เพราะประจวบพี่แววเนี่ยเพราะพอกันเลยครับ เต้นเนี่ย นี่ลิซ่าสองครับ และอีกคนหนึ่งบี้เดอะสตาร์สองนะครับ แต่กรรมการครับ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ เพราะพวกเรา

น้องแววถึงจะเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่เมื่ออยู่บนเวทีเธอก็มีเสน่ห์เหลือเกิน
ในยกนี้ทำได้ดีมากแบบไร้ความกดดัน
กรรมการน่าจะหนักใจนะครับเนี่ย

สะบัดมือ
แค่นี้ก็ได้ใจพี่หอยไปแล้ว ทีมที่ชนะคือทีม ยามาจิ

ไป มันจะเป็นบ้าหรือเละจะกลาย
พี่แซค

แต่ถ้าเรื่องดุเด็ดเผ็ดแซ่บ

ถ้าใครชอบแบบสไตล์แบบหวาน

ผมคิดว่าพี่หอยเนี่ยต้องชอบแบบสไตล์นี้แน่นอน

ยืนแล้วก็สะบัดมือ สะบัดมือ

สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่เลี้ยงมากครับพี่แต๊กชุมแพรครับขอบคุณครับ
ตอนนี้คะแนนทั้งสองทีมนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่เท่ากันก็คือเก้าคะแนนครับ
ในรอบที่สามยกที่สามนี้ครับ
คะแนนนี้คณะกรรมการจะให้กับทีมไหน
แล้วจะมีคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านใด
ใช้สิทธิ์ยกกำลังหรือไม่

ทีมที่ชนะคือทีม

จะต้องมีทีมหนึ่งทีมใดที่ได้คะแนนสะสมนำไปนะครับ
แต่จะเป็นทีมสีฟ้าหรือสีชมพู

รอบที่สามยกที่สาม

ตอนนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่า
นะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนน
เสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นอีกสองคะแนนเป็น

ชนะในครั้งนี้ก็ยังไม่มีท่านหนึ่งท่านใด
ใช้สิทธิ์ยกกำลังอีกเช่นเคย

ยังมีสิทธิ์ที่จะกู้เอกราชเราคืนมาลูกนะครับในตอน
มาติดตามความซ่าของเด็กน้อยนะครับ

ใครจะสามารถพิชิตใจคณะกรรมการ

ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีม

ยกกำลังซ่า

น้องไมตี้ได้สำเร็จทำให้ตอนนี้ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนนำไปแล้ว สิบเอ็ดต่อเก้า
ยกหน้าทีมสามหนุ่มสามซ่าจะงัดกลยุทธ์ไหนมาสู้
ต้องมาชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
รอบสามยกที่สามจบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ขอบคุณกรรมการทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ให้คำแนะนำดีๆกับผม
แล้วก็ในยกหน้าผมจะร้องให้เสียงพุ่งๆเลยครับ
ยินดีกับแววด้วยที่ชนะผมเป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับ

ก็เป็นกำลังใจให้ไมตี้และทีมสามหนุ่มสามซ่าต่อไปนะคะ
แล้วก็ขอบคุณกรรมการนะคะที่ให้คำแนะนำและก็คำติชมให้พวกเรานะคะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
พบกับความเก่งและมิตรภาพดีของเด็กได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าเย้
ตอนแรกคิดว่าบ้าคนเดียวนะ
ไอดอลในดวงใจของเขาตรงกันคนเดียวกันอีก
คือใครครับ เฮ้ย แซคชุมแพ เจ็บตรงนี้อ้อยปวดตรงนี้อ้อยเจ็บตรงนี้ใส่
ให้แน่ เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจ อยากให้อายช่วยกดให้แน่ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไป
ทางเดินของใครของมัน